อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันเป็นเรื่องของอาชีพของชาวบ้านชาวบ้านกันหน่อย
เคยได้ยินไหมนี่ตกปลานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ตะตึงดึงตะตึงดึง
แต่นี่จะพาไปดูการตกกบ
ฮะ เคยแต่หกกบท่านี้
หกกบนั่นมันเป็นท่าแบบว่ายิมนาสติกไม่เกี่ยวกันเลย
ตกกบจริงที่จังหวัดพยาวไปดูว่ามันตกกบกันยังไงครับ
กบยังไงอะจับกบหรือเปล่า เป็นไง มันเยอะมันจะหมด

กบลอย กบมีปีก

เขาบอกว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้มันมีอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านต๋อมอำเภอ เมืองจังหวัดพะเยา ค่ะ

นี่แหละครับเขามารวมตัวกันออกหากบแบบวิธีตามธรรมชาติ
ตามแหล่งน้ำต่างในพื้นที่นี่แหละครับ
ไม่ว่าจะเป็นจุดที่มีน้ำขังเยอะเป็นบ่อก็ได้หรือว่าเป็นสระแบบนี้
นี่แหละครับหลังจากออกสำรวจกันแล้วก็จะเจอตามจุดต่างแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาใช้
เอามาใช้เป็นเหยื่อล่อก็คือนี่เลยปอดหมู

ไม่ใช่ปอดหมูมันจะเกี่ยวเอาไว้กับเบ็ดแต่แดงนั่นน่ะเป็นดอกไม้
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องใช้ดอกไม้แต่เหยื่อที่เอามาใช้นอกเหนือจากปอดหมูแล้วยังมีจิ้งหรีด
นี่แหละเอามาใช้เป็นเหยื่อนะครับลอยกับน้ำ
แดงที่น้องใบตองตั้งข้อสังเกตไว้ว่ามันคืออะไรเนี่ยมันคือดอกไม้สีแดง
ครอบเอาไว้เพื่อเป็นการสร้างความสนใจให้กับกบ
กบมองเห็นสีแดงด้วยเหรอ?
ไม่แน่ใจไม่เคยเป็นกบเหมือนกัน แต่เขามองว่ามันเป็นวิธีทางธรรมชาติของ มันไงเนี่ย อ๋อ ค่ะ
มาทำแบบนี้เสร็จป๊าบพอมันกระโดดคาบเหยื่อปุ๊บก็ตะบัดเบ็ดดึงขึ้นมา
ทีนี้ก็จะได้กบมาเป็นกบตามธรรมชาติคุณผู้ชมครับโอ้โหเขาบอกว่าขายดิบขายดีนะ
ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท กบธรรมชาติมันก็จะมีรสชาติที่แตกต่างออกไปจากกบเลี้ยง ค่ะ
มันเป็นยังไงอะ เออเนื้อมันก็จะแน่นสามารถนำไปทำอาหารได้ทั้งปิ้งย่าง
นี่น้องใบตองดูดิเนื้อขาวเชีย เหมือนเป็นปลาหมึกเลยเนาะ

เขียวอะ อันนั้นมันผัก

ก็อร่อยเหมือนกันถ้ากินเข้าไปถ้ากินเข้าไป

ใช่คนที่ชอบทานเขาจะบอกว่าคล้ายกับเนื้อไก่
มันแบบเหนียวนิดนึงอะไรแบบนี้
เหมือนแบบฉีกขากบกินก็ไม่รู้ว่ากินขาไก่

ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างอาชีพ
สร้างรายได้ของชาวบ้านเขานั่นเองนะคะ